วัยห้าขวบเองปีนรั้วหน้าบ้าน
เป็นภาพเลยค่ะหน้าหนึ่ง เป็นภาพขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ปีนไปปีนมาแล้วปีนขึ้นไปสูงตั้งสองเมตรนะคุณ
แล้วเสร็จแล้วเด็กตามภาษานะคงมุดเข้ามุดออก
ตามช่องต่างปรากฏว่าศีรษะของน้องเกม
ไปติดอยู่ในช่องตะแกงเหล็ก
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งให้การช่วยเหลือโดยด่วน

ตำรวจภูทรพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ก็รับแจ้งจากนางสาวรุ่งนภามาสุขะอายุสิบเก้าปี
บอกว่าลูกชายเนี่ยน้องเกมเนี่ย
น้องเกมเด็กชายสันธนัทมาสุขะอายุห้าขวบเองนะครับ
อยู่ในสภาพแบบนี้แม่ก็ตกใจ
ตอนไปเห็นตอนแรกลูกลงมาสิลูกลงมา

เขาก็ปีนเล่นแบบนี้ก็นึกว่าลูกลงมาหน่อย
ปรากฏว่าเด็กเอาหัวออกมาไม่ได้

แล้วปีนขึ้นไปสูงตรงรั้วเนี่ยคุณเกือบสองเมตรแล้ว
ก็ต้องเกาะอยู่อย่างนี้เจ้าหน้าที่ใช้วิธี

หรือลูกจะดันออกมาอย่างนี้

เด็กก็พยายามเกี่ยวเจ้าหน้าที่ก็พยายามดันก้นไว้

เด็กก็จะเอาออกยังไง
ท่านเจ้าหน้าที่ครับออกด้านนี้คงไม่ไหวนะ

ออกมาคือใช้ตัวตะแคงตะแคงแล้วก็ออกมา
ไม่คุณหัวว่าเล็กกว่าตัวแล้วนะ
หัวเข้าไปได้ถอยออกมาไม่ได้

เจ้าหน้าที่เขาก็คิดหาวิธีได้เก่งเหมือนกันนะ